ไปดูทีมหญิงกันวันเดินทางนะครับไปแข่งขันในรายการ
ก็มีทีมข่าวเราเดินทางไปส่งในช่วงดึกๆหน่อยครับ มีทางพลตำรวจโทพิสารจุลดิลกเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับเดินทางไปให้กำลังใจ
นี้ไทยอยู่กลุ่มซีร่วมกับปาเลสไตน์เจ้าภาพในรอบคันเลือกเนี่ยนะครับแล้วก็มีไต้หวัน
แต่ว่าถอนตัวจากการแข่งขันไปก็เป็นงานง่ายหน่อยนะครับ
เหลือเพียงแค่สามทีมเตะสองนัด

ไปเล่นในบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายที่จอแดนในปีหน้า
เพื่อจะลุ้นคว้าสิทธิ์ไปบอลโลกที่ฝรั่งเศสในปี สองพัน
ใครจำกันได้บ้างเราไปบอลโลกที่แคนาดามานะบอลหญิงเนี่ย
ถ้าไปต่อเนื่องได้ก็ดีนะครับเป็นนิดหมายอันดี
แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยบรรดาทีมใหญ่อย่างเกาหลีเหนือเขาก็ไม่ได้โดนแบน

ส่วนโปรแกรมนัดแรกจะเจอกับปาเลสไตน์นะครับ
ทีมหญิงที่สนามกีฬานาชาติไฟซอลอาฮุสเซน
วันจันทร์ที่ สาม เมษายนเวลา สองทุ่มตามเวลาไทยนะครับ
ในปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ยไทยเคยบุกเสมอปาเลสไตน์ สองสอง ในบอลชายนะครับ
เป็นบอลโลกรอบคัดเลือกรอบสองในการคัดเลือกไปปี สองพันสิบสี่ ที่บราซิลนะครับ
ตอนนั้นดัสกรทองเหลาเนี่ยยิงฟรีคิกนาที เก้าสิบสาม เกือบจะแพ้นะครับ
สุดท้ายเราก็ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ครับ